หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
คือมีผู้ต้องหาอยู่ท้ายรถกระบะของตำรวจ
แล้วตำรวจหลายนายเลยคือรุมแล้วก็มีการทำร้าย

คือตัวผู้ต้องหาบอกเลยนะผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว

แต่ว่าก่อนอื่นเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
โอ๊ย ตำรวจผู้ชายห้าหกคนรุมซ้อมคนที่ถูกมัดมือคนเดียว
เก่งแท้ๆตำรวจไทย

เอา

ไม่ต้องกวนออกด้วยหรือเปล่า
ไม่เจ็บ ไม่ต้องกลัวหรอกว่า กลัวทำไม

โอ้โหคุณผู้ชมนี่คือมีชาวบ้านเขาอยู่ด้านบนไง
อยู่จากตึกสูงแล้วก็แอบถ่ายมาไว้ได้
แต่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมช่วงที่ตำรวจฟาดไป
คือเสียงที่ฟาดมันดังขึ้นมาถึงข้างบนเลย

แล้วบอกผมกลัวแล้วอย่าตีผมผมกลัวแล้ว เนี่ยแล้วดูสิคะผู้ต้องหา

แล้วตำรวจห้าหกนายที่แบบมารุมทำร้ายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับเป็นผู้ต้องหาที่โดนรุมซ้อม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ เจ็ด กรกฎาคมช่วงบ่ายสอง

เขาเขียนบอกว่าตำรวจซ้อมผู้ต้องหา สี่ต่อหนึ่ง สนหลักสอง
แต่จริงเท่าที่ดูเนี่ย คือมันมากกว่าสี่ เออ มากกว่าสี่อืม

ค่ะ ทีนี้ค่ะพันตำรวจเอกอรรถวุฒินิวาโสพล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานหลักสอง

บอกว่าวันที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่ามีคนเมายาอารวาสคุ้มคลั่ง
อยู่ในวัดบุญยประดิษฐ์ที่ถนนพุทธมนตรสายสอง
แล้วตำรวจสายตรวจก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

แต่ตอนที่จะเข้าจับกลุ่มผู้ชายในคลิปเขาต่อสู้
เขาขัดขืนแล้วผู้ชายเขาตัวใหญ่ไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกลุ่มด้วยความยากลำบาก
แล้วพอคุมตัวมาได้ปั๊บ เอามาขึ้นรถแล้วเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้เขายังด่าทอ
เขาถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ที่นั่งมาด้วยตลอดทางเลยค่ะคุณผู้ชม
พอมาถึงที่สอนอก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่อดรนทนไม่ไหว
แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาเสพสารเสพติด
แต่ทีนี้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ในคลิปชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะ
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อได้จริง
เพราะว่าทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหลักสองบอกเลยบอกว่า
ผมเป็นผู้บังคับบัญชาก็จริงแต่ผมก็จะไม่ปกป้องลูกน้อง
ผิดก็ว่าไปตามผิดสั่งตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะคะ

พลตำรวจตรีกัมปนาศโสพโนดร
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลเก้าก็มีคำสั่ง
ย้ายเลยค่ะย้ายตำรวจที่เกี่ยวข้องสรุปมีทั้งหมดเจ็ดนายนะคะ
ก็คือตำรวจตำรวจในคลิป
แล้วก็มีผู้บังคับบัญชา ตั้งแต่ระดับสารวัตรเอาเอา อะไร

คือย้ายให้ไปปฏิบัติราชการประจำศูนย์ปฏิบัติการ

แล้วมีผลเลยค่ะวันนี้เลย
พร้อมทั้งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ถ้าเกิดผิดจริงก็จะโดนลงโทษทางวินัยด้วยนะคะ
ลงโทษตั้งแต่ตำรวจสายตรวจที่ไปดูครั้งแรก
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งหมดเจ็ดนายด้วยกัน